แนวทางที่ผมเสนอก็คือคาดว่าจะจะงดไปเลยอะ

แต่ว่าเคอร์ฟิวก็คือจะให้ประชาชนใช้ชีวิตความเป็นอยู่

แต่ประชาชนยังใช้ชีวิตความอยู่ได้อย่างปกติ

ที่ประชุมต้องต้องขึ้นอยู่ที่ประชุมกรรมการนะถ้ากรรมการท่าน

แต่ว่าสิ่งที่เราจะเน้นก็คือที่เรามี

หรือว่ามาตรการต่างๆที่เรา
อยากให้มีโดยใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยสามารถทำได้
เป็นทดลองโมเดล สิบห้า วันเนี่ยให้สังคมได้เห็น
ที่ภาครัฐจำเป็นต้องใช้เนี่ย ยังคงต้องมีอยู่
แสดงว่า แสดงว่าสิบห้าวันที่เรา

หมาย เพราะกฎหมายบาง การปฏิบัติมาตรการบางอย่าง
ประชาชน แล้วแต่สังคม แล้วก็สื่อก็ช่วยทำความเข้าใจเรื่อง ค่ะ ได้ค่ะ